คุณผู้ชมค่ะช่วงไทยรัฐนัดคุยวันนี้เดี๋ยวจะตามไปกับพี่ออน

ใช่ไหมใช่จะวีดีโอคอร์ค่ะ
เกี่ยวกับบทบาทใหม่เป็นนักแสดงแล้วนะตอนนี้คุณกวาง
รวมไปถึงบทบาทใหม่ของคุณน้ำหวานตอนนี้เห็นบอกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์
ขายขนมหวานไปเลยจ้า

ตกลงเขาจะได้แต่งกันหรือเปล่า
จะเป็นยังไงตามไปเลยค่ะไทยรัฐนัดคุยค่ะ

เราต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ

กับศิลปินดาราที่เราคิดถึงนะคะ
ตอนนี้เราจะไปคุยกับคู่รักนักร้องค่ะ
คุณกวางและคุณน้ำหวาน สวัสดีค่ะ

ตอนนี้อยู่บ้านกันแบบยาวเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ

ค้นพบศักยภาพใหม่ของตัวเองอะไรเงี้ยก็

ไม่มีวันไหนได้อยู่นอนเฉยๆเลยครับผม

เพิ่งจบไปก็ รู้สึกภูมิใจนะครับกับผลงาน
จริงอันนี้นับเป็นละครเรื่องแรกที่เล่นเป็นเต็มนะครับผม
ปกติเป็นแบบรับเชิญแค่ตอนสองตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เรื่องนี้เหมือนแบบทลายกำแพงเรื่องว่าเราสงสัยมาตลอดว่าเราเล่นการแสดงได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเราก็ไม่มีโอกาสที่แบบได้ลองเต็มๆอย่างเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งเ รื่องนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณผู้กำกับขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณนักแสดงต่างๆที่แบบช่วยให้ให้มันออกมาผลงานออกมาดีอย่างเงี้ยนะ ค่ะ
เราเห็นฝีมือการแสดงของคุณสามีเป็นยังไงบ้างคะ
ว่าว่าว่าที่สามีว่าว่าที่สามี
ก็เห็นแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะ
เพราะว่าเราก็ รู้ตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อมา
แล้วก็เขาเองก็มีความกังวลอย่างที่เขาเล่าว่าตัวเขาจะสามารถทำลายกำแพง
เขาก็กังวลแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาก็พยายามมีความตั้งใจในการแบบว่าอ่านบท
อืมค่ะ คือทุกอย่างอะค่ะแล้วก็เขา อิน
แล้วพอเราดูผลงานเขาเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย อยากดูจังเลยว่าตอนแบบเพราะที่มันออกมาเสร็จสมบูรณ์มันจะเป็นยังไง
แล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยแล้วก็ ภูมิใจนะคะที่เขาทำได้ดีขนาดนี้ค่ะ อืม
ตอนแรกไม่เข้าใจ ตอนแรกไม่เข้าใจ เพราะว่าก็ไม่ไม่เคยเจอคนด่าในผลงานอะไรอย่างนี้ใช่
ไหมคะ เราก็เลยอธิบายเขาฟังว่า ค่ะ
เนี่ยการเป็นนักแสดงจริงเนี่ยถ้า
เล่นร้ายแล้วคนด่าแสดงว่าคนเชื่อ อืม
เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะสำหรับบทบาทนี้
ก็ยังสะดุ้งสะดุ้งบ้างนะครับเวลาโดนด่า

เราได้มีไกด์หรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
หวานนี่เอาเอาที่ทีเด็ดเลยนะครับ เป็น คนเป็นคนทำบทให้กวางนะครับ ค่ะ
คือหมายถึงว่าปกติเนี่ยเขาส่งบทมาก็ส่งเป็นอีเมลมาหรือส่งเป็นไลน์มาใช่ไหมครับผม
ถ้าเป็นกวางเองอะกวางก็คงเอาโทรศัพท์หรือเอา iPad ไปนั่งอ่านอย่างนั้นแหละ
พี่คุณหมาก็ปริ้นออกมาให้หมดเป็นปึกอย่างเงี้ยครับแล้ว
ก็เย็บเล่มเข้าเล่มมีขีดไฮไลท์ให้ว่าพูดตรงไหนอะไรเน้นตรงไหนอะไรอย่าง
ถ่ายแบบคู่กันถ่ายอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วในการโพสต์

พอเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบเออ
เขาทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อย่างเช่นการเย็บเล่มบทหรือการขีดไฮไลท์อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ เออ

จะทำให้เขาได้มีโอกาสทบทวนได้ทุกเมื่อด้วย
เงี้ยค่ะ เวลาอยู่กองเขาก็เอามานั่งดูนั่งอ่านได้สบายๆ
พี่กวางคะพอมาเล่นละครแล้วประสบความสำเร็จนี่
เริ่มติดใจกับการเล่นละครไหมคะ
ชอบนะครับเรียกนับว่าชอบเลยแหละครับผมก็
เพราะว่ามันแปลกใหม่สำหรับกวางด้วย
แล้วก็มันได้ลองอะไรที่แบบถือปืนไล่ยิงกันในโกดังอย่างเงี้ย
ถ้าเราปกติเราคงไม่มีโอกาสไปทำอย่างนั้นใช่ไหม
หรือว่าแบบได้ต่อยคนเป็นชุดๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย

มีอุบัติเหตุด้วยตอนเล่นนะครับผม ก็ ค่ะ
ชีวิตนี้เราคงไม่น่าจะโดนปืนตบเข้าหน้าบ่อยใช่ไหม

เรียกว่าทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้
หลังจากนี้มีละครเรื่องอื่นๆติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดกอง

ก็เลยอาจจะเลื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม

กำลังจะออนเร็วๆนี้เลยไม่กี่วันนี้เองใช่

อันนี้ก็เป็น ละครที่เล่นเต็มเรื่องเหมือนกันอีกเรื่อง อืม

อยู่บ้านค่ะกิจกรรมของทั้งคู่เนี่ยทำอะไรกันบ้างคะ
เนี่ยพี่กวางก็ซื้อเตาอบมาให้หวานตัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็จากหนึ่งเตาโควิดที่แล้วก็กลายมาเป็นหกเตาหกเตา หกเตา
แล้วก็พวกเครื่องปั่น คือตอนนี้กลายเป็นแบบทำจริงจังมากเลยอะค่ะ
มีออเดอร์เยอะมากต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนขนมของหวาน
ที่ มีแต่เรื่องเสียตังค์นะครับ แต่ขี่วิบาก
คือเหมือนเราใช้ชีวิตเต็มที่เลยช่วงนั้นแบบเข้าป่า

เราก็หนีเข้าป่าขับมอไซค์เข้าป่าทุกวัน
ก็ขับไปทำไปเรื่อยแล้วเราเป็นความเป็นคนชอบแบบทำนู่นทำนี่เองอะไร

ไว้ทำมอเตอร์ไซค์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไปเรียนทำโต๊ะไม้มาตัวหนึ่งเพราะว่าเราอยากได้โต๊ะใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าแผนพลิกครับผมกลายเป็นว่าเราขายมอเตอร์ไซค์ทิ้งแล้ว
เราซื้ออุปกรณ์ทำงานไม้หมดเลยอะไรเงี้ย เออ

เราเลยมีโอกาสได้ลองทำชิ้นงานหลายๆอย่าง

ไปเท่าไหร่ละคะกับเรื่องนี้
หมดไปเกินราคามอเตอร์ไซค์แล้วครับ แต่แต่

ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คนที่กำลังเครียดอยู่นะครับ
หลายอย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้สักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมก็
แล้วมันอาจจะดีกว่าทางที่เราเคยอยู่

เพื่อนกวางหลายๆคนก็เห็นเห็นบางคนสำเร็จเหมือนกันนะครับ
เขาไปทำอาหาร ใช่

ซึ่งทุกวันนี้รายได้ดี กว่าเยอะ ครับผม ดีกว่าร้องเพลงเยอะมาก ใช่

อย่างนี้ซึ่งความว่าคือทุกอย่างมันมีทางออก

อย่าเพิ่งไปเครียดอย่าไปจมดิ่งกับมันอะไรอย่างนี้ลอง
ลองถอยมานิดนึงแล้วลองมองกลับไป
ว่าเรามีทางไหนให้เรามองได้อีกอะไรเงี้ย
ตอนนี้ค่ะวางแพลนเรื่องชีวิตคู่ยังไงบ้างหลังจากนี้
จริงเลื่อนงานแต่งมาแล้วเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ
อย่างที่ทราบคือเราเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ใน ในตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะคะค่ะอืม
อย่าว่าแต่การจัดงานเลยการออกจากบ้านยังเป็นเรื่องที่เราต้องระวังเลยนะคะ อืม
ตอนนี้เราก็เลยเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด
ค่ะแล้วกำหนดใหม่ยังไงจะมาอัปเดตอีกที
เพราะว่าในเรื่องของโรงแรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนได้บ่อย
เราก็ตังค์ไปแล้วใช่ไหมคะ เรา
คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของทุกคนนะครับผม
เพราะว่าแขกหลักร้อยหลักพันเราไม่รู้จริงๆว่าหนึ่งในนั้นจะมีใคร ติดเชื้อมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง
มันพลาดง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเกิดเราพลาดไปแล้ว จะเป็น เราจะ เราจะกลายเป็นคลัสเตอร์
เป็นบทตัวร้ายของจริง ครับ ครับเออ ก็เป็นสถานการณ์ที่เข้าใจกันได้ค่ะ
สเต็ปการมีน้องค่ะแบบนี้คือจะต้องแบบเลื่อนออกไปยาวๆเลยไหมคะ
นั้นเป็นแผนต่อไปนะครับยังยังไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนั้นนะครับ
ก็เดี๋ยวเอาทีละขั้นทีละตอนดีกว่าไม่รีบครับ
ตอนนี้นะคะอยากให้ทิ้งท้ายค่ะอยากให้ฝากส่งกำลังใจไปถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐหน่อย
ในช่วงนี้ที่จะต้องแบบดูแลตัวเองกันเป็นพิเศษค่ะ
ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผม
ก็เขามีกฎมีเกณฑ์อะไรก็อย่าไปดื้อนะครับผม
ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกก็อยู่บ้านซะ
แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปป้องกันตัวเองให้ดีนะครับผม
หน้ากากสำคัญมากนะครับถุงมือการล้างมือ
การกลับมาบ้านปุ๊บรีบทำความสะอาดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แล้วก็ไม่ไปในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับผมก็
มันจะช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมครับ

นะครับ ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
อย่างคุณหมอพยาบาลผู้ช่วยพยาบาล
หรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศเลยคือ
ทุกท่านเนี่ยมีความใกล้ชิดมีความสัมผัสกับทั้งผู้ป่วยและความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะคะ
เราสองคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้ด้วย
แล้วก็หวานกับพี่กวางก็มีโอกาสส่งขนมส่งอาหารไปดูแลเป็นกำลังใจอยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็สู้ๆนะคะทุกคนแล้วก็ดูแลตัวเองกันให้ดี
แต่อย่างที่บอกค่ะ เราต้องมีกำลังใจและกำลังใจเราก็ต้องสร้างด้วยตัวเราเองนะคะ
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันไปก่อน ชะลอชะลอการออกไปข้างนอก
เพื่อเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ
ตอนนี้ทิ้งท้ายจริงๆนะคะ เราอยู่กับคู่รักนักร้องทั้งทีนะคะ
ก็เลยอยากให้ร้องเพลงคู่กันให้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รู้ ใจ จะรู้ว่าชอบอะไร
จะ หา ให้เธอ
ไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นผิดเล่นผิด เล่นผิด นี่ไม่ได้เล่นนานขนาดเล่นเพลงตัวเอง
โทษทีครับ เราห่างหายจากเวทีคอนเสิร์ต
นานมาก โควิดทำให้สมองเรา เอาใหม่นะคะ

แต่ รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรเธอ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เผลอ ให้รักเธอข้างเดียว ปล่อยให้เผลอ ให้ฉันรักเธอข้างเดียว เอ สดสดอะเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ
ราะมากเลยนะคะ ยังไงขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ
ดี๋ยวกลับไปที่สตูนะคะ คุณน้ำหวานฝากขนมอร่อยๆมาให้